หลายคนอาจจะจำเรื่องของน้องไอดินได้นะครับ
ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ได้เกิดเหตุสะเทือนใจที่จังหวัดขอนแก่น
น้องไอดินซึ่งเป็นเด็กทารกเพศชาย
ถูกแม่แท้แทงด้วยของมีคมกว่าสิบแผล
ก่อนที่จะนำไปฝังดินทั้งเป็น
แต่ว่าโชคดีนะครับที่ชาวบ้านมาพบทำให้ทารกรอดชีวิต
จากฝันร้ายแล้ว เพราะได้รับการอุปการะจากครอบครัวชาวสวีเดน ติดตามชีวิตใหม่ของน้องไอดินได้จากรายงานครับ กว่าเจ็ดเดือนแล้วที่น้องไอดินหลุดพ้นจากฝันร้าย รอดพ้นจากความตาย
หลังถูกแม่แท้พยายามฆ่าหวังไม่ให้ลืมตาดูโลก
ด้วยการใช้ของมีคมแทงตามร่างกาย สิบสี่ แผล
และใช้ถุงพลาสติกรัดคอก่อนนำทารกน้อยไปฝังดินทั้งเป็น

หมู่สามตำบลคอนชิมอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่น
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แต่โชคดีที่มีชาวบ้านไปพบและนำส่งโรงพยาบาลได้ทัน
ทำให้ทารกรอดชีวิตมาได้อย่างปฏิหาร
พร้อมตั้งชื่อให้ว่าน้องไอดิน
ส่วนแม่ที่เป็นผู้ก่อเหตุตำรวจตามจับตัวได้ในที่สุด

น้องไอดินถูกส่งไปอยู่ที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดขอนแก่น
ก่อนเข้ามาอยู่ที่สถานสงเคราะห์เด็กบ้านแคนทองจังหวัดขอนแก่นจนถึงปัจจุบัน
และล่าสุดถือเป็นข่าวดีเมื่อน้องไอดินกำลังจะมีครอบครัวใหม่
นายสุภาชัยประทุมชาติผู้ปกครองสถานสงเคราะห์เด็กบ้านแคนทองจังหวัดขอนแก่น
กรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เปิดเผยว่าตอนนี้น้องไอดินมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมวัย
เป็นเด็กน่ารักเลี้ยงง่ายยิ้มแย้มแจ่มใสส่วนบาดแผลที่เคยมีตอนนี้หายดีแล้ว
หลังรับน้องไอดินเข้ามาอยู่ในบ้านแคนทองก็เข้าสู่โครงการบุตรบุญธรรมต่างประเทศ
และตลอดเวลาที่ผ่านมามีครอบครัวต่างชาติติดต่อมาขอรับน้องไอดินไปเป็นบุตรจำนวนมาก
กระทั่งได้ครอบครัวชาวสวีเดนเป็นคู่สามีภรรยา มีคุณสมบัติที่ดี
และผ่านการประเมินผลการเลี้ยงดูเด็กซึ่งจะมารับตัวน้องไอดินไปอยู่ด้วยในเดือนธันวาคมนี้
คิดว่า น้องๆที่ไปจากบ้านแก่ทองหรือไปจากกรมกิจการเด็กและเยาวชน
คิดว่าไปได้ดีที่ไปอยู่ต่างประเทศได้ดีทุกครอบครัว
สำหรับครอบครัวบุญธรรมชาวสวีเดนที่จะมารับน้องไอดินไปดูแล
ผ่านการประเมินผลหลายด้าน เช่นความพร้อมทางร่างกายและจิตใจ
ต้องมีฐานะและอาชีพที่มั่นคงมีเวลาดูแล
และสามารถเลี้ยงดูเด็กได้อย่างถูกวิธี
นอกจากนี้ยังได้เปลี่ยนชื่อใหม่ให้ทารก
จากไอดินเป็นอาตอมพร้อมลบประวัติทั้งหมด
เพื่อรับชีวิตใหม่ที่กำลังจะเริ่มขึ้นอีกครั้ง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน